นักแสดงมากฝีมืออย่างชัยชาตรีโยดมเนี่ย
ถูกพูดถึงน้อยกว่าความเป็นจริง
ทั้งที่ฝีมือมากฝีมือระดับเทพขนาดนี้
ไปทำงาน แล้วให้รู้สึกว่า
เราได้ทำในสิ่งที่เรารักเต็มที่แล้ว
แล้วก็กลับมาบ้านเพื่อที่จะมาเจอคนที่เรารัก

ถ้าพูดแบบเสร็จยังเหลือกี่ฉากหรืออะไร

แบบ อืม อะไรอะ

เราจะรับมือกับความแตกต่างอย่างนั้น

คือถ้าวันหนึ่งเขาจะมาเป็นบอกว่าแบบเขาจะเป็นเนี่ย
เขาแชร์ไม่ใหญ่เขารู้สึกอึดอัดเลยนะ

คือไม่มีใครที่อ่านครั้งแรกแล้วพูดถูกอะ

คือชาตะกับอุดม มาเป็นคำคำสมาสหรือเปล่าไม่แน่ใจ คือ ค่ะ อ่าอ่าอ่า
ชาตะเกิดมาอุดมก็คือสมบูรณ์อะไรเงี้ยก็คือเกิดมาเพียบพร้อม
อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเป็นความหมายประมาณ เป็นผู้ชายที่เกิดมา

งงมากเลยเพราะว่า ไม่ไม่ได้ไม่เคยนับแต่แต่คิดในใจว่าค่ะ
เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วตั้งแต่เริ่มทำงานมาถึงตอนนี้น่าจะปีละประมาณ
สาม เรื่อง มันมีคนพูดประโยคนี้ซึ่งผมชอบมากแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็น
จริงมากเขาบอกว่านักแสดงมากฝีมืออย่างชัยชาตรีโยดมเนี่ย
ถูกพูดถึงน้อยกว่าความเป็นจริงทั้งทั้งที่ฝีมือมาก
ฝีมือระดับเทพขนาดเนี้ย เพราะอะไรครับทำไมคนไม่ไม่คุยเรื่องเกี่ยวกับ
ฝีมือที่เราฉกาจฉกรรจ์มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ไม่ถูกพูดถึงเรื่องนี้สักเท่าเราทำ
ไหร่นะครับพูดถึงเรื่องครอบครัวพูดถึงเรื่องนู้นนี้นั้น พอทำงาน
เสร็จปั๊บสิ่งแรกที่อยากทำคืออยากกลับบ้าน อยากกลับบ้านมา
มาเจอครอบครัวอยู่กับครอบครัวก็เลยอาจจะไม่ได้ไม่ได้มีการแช
หรือว่าไม่ได้โปรโมทหรือ ว่า อะไรสักเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกว่า สัก เท่าไหร่
ประมาณเนี้ยมันคือบาลานซ์ของชายอ่ะคือทำงานแล้วให้รู้สึกว่า
เราได้ทำในสิ่งที่เรารักเต็มที่แล้ว แล้วก็กลับมาบ้านเพื่อที่จะมาเจอคนที่เรารัก
ครับ อะไรอย่างนั้นมากกว่ามันก็เลยไม่ได้ ว่าไม่ได้
ไม่ค่อยได้ออกรายการไม่ ค่อยได้ เล่นโซเชียลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับว่ามันมันน่าจะลักษณะนั้นมากกว่า ค่ะ
วันที่บอกตัวเองว่าเราเป็นนักแสดงร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเป็นนักแสดงมืออาชีพร้อยเปอร์เซ็นต์
คือเรื่องอะไรครับพี่ชาย ยังไม่มีเลย เกือบแปดสิบเรื่องนะไม่มีเลยเหรอ?
คุณมัน ใช่ วันนี้ กระหายมากนะเป็นคนคลั่งงานมากนะครับ
เป็นคนอยากจะพัฒนาเรื่อยๆด้วยนะ คือพอมันไม่ perfect เนี่ยมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะ
นั่นแหละ นั่นแหละคือสิ่งที่ที่รู้สึกว่า ยังใช้ได้กับชีวิตการทำงานอยู่โอ้โห
มันมีช่วงเหมือนกันนะครับที่รู้สึกว่า ดาวไปเยอะเลยอะดาวดาวอะไรเงี้ยเหรอ
คือดาวไม่ไม่ใช่เพราะว่างานไม่ดีหรือว่าอะไรนะ แต่ว่ามันความสนใจมันเปลี่ยนไป ค่ะ
คือไทยเคยคิดว่าไทยรักไทยศรัทธาในในความเป็นนักแสดง
เคยเรียนกับหม่อมหม่อมน้อย นายเคย คุยกับหม่อมบอกว่า ชายรักอาชีพนี้มากเลย ครับ
หม่อมบอกว่าความรักอย่างเดียวไม่พอ ความรักมันยังมีความ อืม
มันยังมีอย่างอื่นเข้ามาครอบงำด้วยความอิจฉาความความโลภความนู่นนี่อะไรต่างๆเนี่ยในความรัก
แต่ว่าเหนือกว่านั้นคือความศรัทธา ถ้าเราศรัทธาอะไรสักอย่าง
แล้วเราจะยกเขาเอาไว้ขึ้นอยู่เหนือกว่าสิ่งนั้นอีก
แล้วเราจะไม่ทำลายเขาเราจะแบบ ให้เกียรติเราจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะ

ใช่ ไทยก็เลย โอเคงั้นเข้าใจละ มะ สาลี ครับ
เข้าใจแล้วว่าเราเอาอาชีพของเราไว้ตรงไหน
คือทุกขั้นตอนการทำงาน การทำงานบ้าน การเข้าฉาก การใช้ชีวิต
การเป็นตัวละครการเดินเข้าไปเผชิญกับเหตุการณ์สถานการณ์
ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละฉากแต่ละครั้งแต่ละเทคอะไร
เราก็ทำด้วยความรู้สึกศรัทธาอยู่ตลอด
มันก็จะไม่ ไม่ชุ่ยกับมัน
วิธีของหม่อมคือ การแสดงกับธรรมะเป็นของคู่กัน
เป็น แทบจะเป็นทางเดียวกันเลย
เราอาจจะมองไม่เห็นตอนแรกแต่พอหม่อมพูดขึ้นมาปั๊บ
ถึงได้เข้าใจว่าใช่ ธรรมะคือธรรมชาติ อืม
การเข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น

การแสดง คือ ตัวละครธรรมชาติของตัวละคร อืม
ที่มีรัก โลภ โกรธ หลง รัก โลภ โกรธ หลง
แล้วเราต้องไปทำความเข้าใจ ว่าทำไมเขาถึงได้ คิดแบบนี้
ทำไมเขาถึงได้รักทำไมเขาถึงได้เกลียด

จริงๆแล้วมันมีมีช่วงหนึ่งเหมือนกันที่รู้สึกว่าแบบครับ

เพราะว่า ชีวิตมันเปลี่ยน
เข้าช่วงชีวิตที่มีครอบครัวมีลูก

แต่ว่าช่วงนั้นเป็นหนักมากคือ
ไม่อยากทำอะไรอย่างอื่นแล้ว หมด passion เลยเหรอ เรื่องเกี่ยวกับงาน
คือมันมีที่มานิดหนึ่ง ครับ
คือด้วยความที่แบบอยากมีลูก

เพราะนั่นคือสิ่งที่แบบเหมือนแบบคาดหวังเอาไว้มาตลอด
แล้วก็จนกระทั่งได้แต่งงาน

แต่กี้อยู่ดีๆวันหนึ่งเขาก็เดินมาบอกว่า

กี้คิดว่า ชีวิตนี้กี้คง

เหมือนตกสวรรค์เลยนะ

คือตอนแรกอะ ก็คบกันมาห้าปี โอ้โห

ก็คิดว่าโอเคเดี๋ยวคงอยากจะเที่ยวไป

สามีภรรยาก่อนแล้วก็ ค่อยมี ค่ะ

แต่พอผ่านไปตั้งสองสามปีแล้วแบบกี้เขาแบบ

กี้ผ่านไปหลายปี

กี้คิดว่ากี้พร้อมแล้ว ครับ

เคยวาดฝันมาตั้งแต่

ก็รู้สึกแบบทุ่มกับเขา

เหมือนหมด passion ในการทำงาน

โฟกัสมัน ไม่ใช่ว่าไม่รัก

เบนมาทางครอบครัวมากกว่า

อยากจะอยู่แค่เนี้ยอยากจะอยู่กับ
เห็นเขาโตอยากจะเห็นเขา

คิดว่าถ้าถ้าไม่ต้องทำ

แล้วอะไรมันปลุกไฟในตัวฮะหลังจากสองสาม
ปีไม่เอาละอยู่กับลูกละ

คือปกติถ้า ลูก
สักสองขวบกว่าสองขวบครึ่ง

คงจะต้องแบบลุกขึ้นมาทำอะไรที่มัน
เป็นแบบ ตามหน้าที่
หัวหน้าครอบครัว เราอีกสักนิดหนึ่งก็
ก็เลยแบบเออก็เลยเลยรับ

เรากลับไปแบบเฉยๆไม่ได้
เพราะว่ากลับไปแล้วก็ยังพะวง

กลับไปแล้วก็ยังรู้สึกว่า

แล้วชายไม่ชอบตัวเองตรงนั้นนะเกิดอะไรขึ้น

คือแบบไม่ได้พูดกับ เขานะแต่ใจคิดอยู่ในใจว่าแบบ เข้าใจ
ทำไมอะ ตรงนี้นี่คือสิ่งที่หน้า อืม คุณต้องรับผิดชอบนะ

ไทยไม่เคยคิดอย่างนั้นและไทยรู้สึกว่าแบบ
นี่เป็นโอกาสนี่คือแบบเป็นเป็นเป็นสิทธิ์ ที่คนน้อยคนมากเลย
ที่จะได้มีโอกาสมานั่งอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้มีทำหน้าที่เนี้ย
แล้วยายแบบจะคือคิดอยู่ในใจไม่เคยกล้าพูด
แต่ว่าเนี่ยวันนี้พูดแล้ว ว่า คุณไม่ควรคิดอย่างนั้น อ่าอ่าอ่าอ่า
ครับ คุณไม่ควรเป็นกันแล้ววันนั้นอะชายเป็น
มันถึงได้สะท้อนใจมากว่าแบบ เกิดอะไรขึ้นกับชีวิต

เราไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ของเราได้เต็มที่
ไทยจะไม่ เหมือนไทยไทยอยู่ตรงกลางไม่เป็นนะ

ถ้า ถ้า
ถ้าเต็มที่ก็คือต้องแบบ ไปสุด
คือความไอ้ตรงมาตาลาดาที่บอกว่ามันกลับมานั่นเพราะว่ามันมันคือบทที่ท้าทายอีกแล้ว ค่ะ
คืออาจจะด้วยความที่เรากลับไปทำงานก่อนหน้านี้
ก็คือรับบทเป็นเป็นพ่อบ้างเป็นตัวร้ายเป็นอะไร ต่างๆที่รู้สึกว่า อืมอืม
คอขาดบาดตายกับตัวละครตัวนี้มาก
จนกระทั่งเนี่ยมาตาลดา มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะชีวิตด้วยในความเป็นพ่อ อ่า
เป็นครอบครัวเป็นอะไรก็แล้ว แต่แล้วมันก็แบบ เฮ้ยมันฟุบอ้าว เจอร่องพอดีเลย อ๋อเข้าใจอ๋ออ๋ออ๋อ

แล้วมันก็เป็นความนึกคิดปัจจุบันขณะที่เรารู้สึกตีความแบบนั้น มัน
มันความ ความเป็นพ่อความอะไรมันกำลังเปี่ยมอยู่ในตัวไทยอะ
ตอนนี้มันก็เลยรู้สึกว่า เออเข้าใจตัวละครมากเลย
เนื่องจากเราคลุกคลีกับคนที่อยู่ในกลุ่มนี้มากนะครับ
คนกลุ่มนี้ไม่ได้หมายความว่าต่อว่าเขานะครับ
คนกลุ่มนี้ที่มีแสงประกายมากมายในสังคมนี้ที่ให้โอกาสได้เยอะมากขึ้นนะ
เราคุกคีเราเห็นปัญหาอะไรแล้วเราอยากเป็นกระบอกเสียง
มีสิ่งไหนที่เขาติดขัดและยังไม่ได้อยากจะเป็นตัวกลางในการสื่อความหมายเหล่านี้ครับ

ไม่แทนว่าแทนไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะเป็นกระบอกเสียงให้ ให้ใครได้อืมค่ะ
จริงๆให้ให้ให้แค่มีโอกาสได้

มันยังยังไม่ได้เปิดกว้างขนาดนั้นแหละ
ไม่มีใครสมควรที่จะโดนถูกกดขี่ดูถูกหรืออะไรจากจากใครทั้งสิ้น ค่ะ
คือชีวิตคนเราจะมาในลักษณะไหนรูปแบบไหนโตขึ้นมายังไงมัน มันมีความแตกต่าง
เป็นพื้นฐานของทุกคนอยู่แล้ว
แล้วทำไมเราต้องเอาความแตกต่างมาเป็นตัววัดว่าใครถูกใครผิด

มันมันยังมีคนในสังคมที่ยังแบบ แม้แต่ตัวเขาเองยังไม่กล้าที่จะออกมาเปิดเผยตัวเอง
เพราะว่า กลัวสภาพคน ภาภายนอกจะจะจะรับเขาได้หรือเปล่า ใช่ใช่ใช่ใช่ อย่างนั้นอย่างนี้
แม้แต่คนใกล้ชิดพ่อแม่เขา จะรับได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันมัน

เพราะว่าสังคมเราวางมาตรฐานไว้ว่าตรงนี้คือเส้นถ้าข้ามไปแล้วมันจะ

เคยแทนหัวใจไหมครับว่าสมมุติถ้าเราเป็นพ่อและแม่ของเกิกพล
เราจะรับมือกับความแตกต่างอย่างนั้นแบบในละครปะ
คือถ้าวันหนึ่งเขาจะมาเป็นบอกว่าแบบเขาจะเป็นเนี่ย
เขาแชร์ไม่อยากให้เขา รู้สึกอึดอัดเลยนะที่จะบอก

ไม่ อืม ไม่อยากให้เขามีความรู้สึกนั้นนะ ว่า อืม
กลัว กลัวเรา ค่ะ

กลัวอยู่แค่อย่างเดียวคือแบบ

สภาพแวดล้อมภายนอกคนข้างนอก
สังคมอะไรเงี้ยเราควบคุมไม่ได้

อยากให้เขา มีเกราะป้องกัน

หรือว่าอะไร แล้วคือถ้าถ้า ค่ะ

เป็นคนคอยโอบอุ้มเขาไว้คือไม่

มันเป็นถือว่าเป็นจุดอ่อน หลายคนวิพากษ์วิ

เมืองไทยไม่ไปไหนตบตีละครน้ำเน่า

มันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดก้าวกระโดด

ด้วยด้วยสังคมที่ยังยังเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ
การสะท้อนออกมาทางทางงานละครงานหนังอะไรมันก็เลยยังทำให้ยังเห็นอยู่ว่าสังคมไทยก็ ก็ คือลักษณะประมาณนี้ แหละมันคือ มันคือปัจจุบันของของสังคมเรา เออเออ ประมาณนี้ อืมค่ะ

หรือว่าในลักษณะของของของละครอย่างมาตาลดาเนี่ยจะ
คนจะตอบรับดีอย่างนี้ ใช่ใช่
คือทุกคนคาดหวังว่าอยากจะทำละคร
ให้ทุกคนดูแล้วก็แบบชอบกันมากๆอยู่แล้ว
แต่ว่า มันไม่มีสูตรสำเร็จอะไรที่จะรู้ว่าแบบ

ออกมาปั๊บคนแบบเรต ติ้งทะลุ ทะลวงแน อืมอืมอืม

ครับ แต่ว่าคราวนี้มันก็คือความแปลกใหม่
ที่แบบ คนตอบรับดีกับนครน้ำดีใน

ริมาณคนที่แบบให้ความสนใจมัน

คือทำยังไงก็ตามให้เขารู้สึกว่า

อยากให้เขาอะไร รู้สึก ว่าแบบอ่าอ่าอ่าอ่า
การแสดงความรักมันคือเรื่องที่ที่ที่ดี ครับ
แค่ลูกไม่กอดยังงอนเลยอะ

แค่รู้สึกว่าแบบมัน คืออยาก อยากใกล้ชิดกับลูก อยากจะมีอยากให้
เขารู้ว่า เรารักเขามากแค่ไหนอยากจะให้ เขารักเราเหมือน
มีความเห็นแก่ตัวนิดนึงก็ คือแบบทำทุกอย่างอยากให้เขาแบบรักเราด้วยอะ ครับมันมีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังหน่อยมันมีเรื่องราวความขัดแย้งหรือว่าเราอยากให้เขาทำแบบนี้เข
ทำแบบนี้แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันไหมเล่า ให้ฟังหน่อยเล่าเล่าให้ฟังหน่อยครับ โอ้เยอะเลยครับ คือแบบเด็กคือมีมีหลาย step ของชีวิตเขาช่วงแรกๆเขาก็คือเราแบบคือทุกอย่างอะเราก็จะแบบ ดูแลเขาอาบน้ำ ทำอาหารป้อนข้าวอะไรทุกคือ เราเราต้องด ครับ ใช่ๆ อืม
หรือว่าเราอยากให้เขาทำแบบนี้เขาไม่ทำแบบนี้
เราก็ต้องเหมือนแบบต้องมาวัดดูอะว่าเราจะเป็นพ่อ แบบ ไหน เราจะเป็นพ่อที่ดุแล้วให้ลูกเชื่อฟังแล้วลูก ลูกกลัว หรือว่าจะเป็นแบบแบบไห นใช่ไหม ยากนะ อ่า
เราก็ต้องมาแบบเหมือน หา balance อยู่ตลอดเวลา
แต่สุดท้ายมันกลายว่ามันก็ไม่มีสูตรตายตัวสำหรับการเป็นพ่อด้วย เหมือนกันนะครับ
ว่าเราจะเลี้ยงอย่างนี้เพื่อให้เขาออกมาเป็นแบบนี้หรืออะไรอย่างนี้
เหมือนมันแก้ไขปัญหาไปเฉพาะหน้าไปตามตามแต่ละช่วงแล้วกัน
แล้ว ก็หวังว่ามันจะออกมาดีที่สุดครับ

มีชุดคำสอนแบบไหนที่ส่งทอดกันรุ่นสู่รุ่นไหมครับ

อันนี้เลยครับคือ ก็อยากให้เขาเป็นคนดีของสังคมอะ ครับ
ไม่ใช่แค่ดีแค่เรานะโอ้โหนี่น่า รักนะดีต่อสังคมเลยนะ ใช่
เพราะว่า สุดท้ายแล้ว วันหนึ่งเขาก็ต้อง ออกไปอยู่ในสังคม ครับ
แล้วถ้าเขาไม่ได้เป็นคนที่ดี ไม่ได้เป็นคนที่ น่ารักน่าเอ็นดู
ให้คนเมตตาเขาก็จะอยู่ในสังคมยาก
คบกันมา สิบเอ็ด ปี รู้จักกันมา สิบหก ปี

สำหรับเราอะไรที่มันยังทำให้เรารักผู้หญิงคนนี้อยู่
ว่ามันเติมเต็มมันมันด้วยความที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ครับ
หลายๆอย่างลักษณะนิสัยเอ่อครอบครัวก็ต่าง กัน อืม

แต่ว่าคือด้วยความต่างมันเลยกลายเป็นสิ่งที่มาเติมเต็ม
หรือว่าถ้ากี้เขาไม่เคยแบบ เชื่อมั่นในสิ่งนี้
หรือว่าอะไรไทยก็แบบมีทำได้

อะไรอย่างเงี้ยมันมัน มันมีสิ่งที่ขาดหายในชีวิตเรา
ที่เขาเป็นคนมาเติมเต็มให้

ก็คิดว่าเป็นเป็นส่วนที่เติมเต็มให้เขาได้ด้วย
เวลาทะเลาะกันส่วนใหญ่จะทะเลาะกันเรื่องอะไร
ถามเพื่อเป็นประโยชน์ต่อต่อคุณผู้ชมนะครับ
ได้ใช้วิธีเหล่านี้ได้บ้าง

คือเมื่อก่อนเนี่ยตอนเด็กๆอาจจะมีบ้างตอนคบกันแรกๆอะไร

เขาอยากจะไปเจอเพื่อนหรือ
ด้วยความที่เขาแบบโตขึ้นมาอย่างนั้น

แต่งงานอยู่บ้านเอ้ยมีลูกกัน

มันก็ ปรับเปลี่ยนจนกระทั่งมันลงตัวกันเอง

แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยที่ ครับ

คือเรื่องการขอโทษ

ต่างคนต่าง คิดว่าตัวเองไม่ผิดไม่ต้องขอโทษมันก็จะไม่จบ ใช่ บางทีไทยแค่แค่ต้องการ

อยากจะประคับประคอง ความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งต่อไป หรือเปล่า อ๋อเข้าใจเลย
ครับ ใช่ คือก็แค่ขอโทษ แล้วมันก็จบ

เราแบบรู้ว่า ไม่ได้ รู้ว่าเราไม่ได้ผิด ค่ะ
แต่อาจจะทำให้เขารู้สึกไม่ดี
คำขอโทษนั้นมันคือขอโทษที่ทำให้รู้สึกไม่ดี อืม
ไม่ใช่ว่าขอโทษที่ว่าเราผิด เท่านั้นเอง

รู้สึกอบอุ่นรู้สึกถึงถึง artist

รู้สึกถึงได้คุยกับนักแสดงมากฝีมือของเมืองไทย

สวัสดีครับ